ลิมปิกคนแรกของไทยลงสมัครสอสอเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ
ก็ลงสสเขตสิบเอ็ดขอนแก่นในนามพรรคพลังประชารัฐนะครับ
มีโซโลแกนว่าก้าวข้ามความขัดแย้งบ้านเราต้องอบอุ่นคึก
บ้านผมนะครับใช้ผมครับไม่ได้โม้นะครับ
ส่วนมณัฐบุญจำนงได้โพสต์เฟซบุ๊ก
ก็แน่นอนครับเชียร์รุ่นพี่นะครับ
บอกว่าโปรดเลือกคนกีฬาเข้าไปรับใช้ประชาชนชาวขอนแก่น

ฟุตบอลกับการเมืองเนี่ยนะครับก็น่าสนใจนะครับ
ก็ฐานเสียงสำคัญก่อนการเลือกตั้งนะครับ
ก็ไปดูกันหน่อยครับการเมืองกับฟุตบอลไทยเป็นสิ่งที่มันเดินเคียงข้างกันมาตลอดเหมือนกันนะครับ
เราจะเห็นนักการเมืองท้องถิ่น ไปยันระดับคนใหญ่โตนะครับ
มีบทบาทกับทีมฟุตบอลเสมอเลยนะครับ
พรรคภูมิใจไทยก็แน่นอนครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ

พรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับก็เป็นราชบุรีนะครับ
พรรคเพื่อไทยก็จะมีสุโขทัยชลบุรีเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ

รวมถึงนครราชสีมาก็คือพรรค ชาติพัฒนากล้านะครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกคนทำทีมฟุตบอลอยู่แล้วนะครับ
อาจจะมีเปลี่ยนสีเสื้อเปลี่ยนไปอยู่พรรคอื่นกันบ้างนะครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฐานใหญ่นะครับของทีมฟุตบอลที่ยืนหยัดกันมา
ในลีกสูงสุดบ้านเรากันมาหลายสิบปีแล้วเหมือนกันนะครับทั้งหมดนี้